ผู้ชายคนนี้สำนึกผิดก้มกราบเท้าหญิงพิการนั่งวิวแชร์
ก่อนหน้านั้นเขาไปจี้ชิงเงินหญิงพิการนะฮะ
บาทแล้วเอาพระเลี่ยมทองไปด้วย
คือจะใช้ว่าสำนึกผิดได้ไหมผมก็ไม่มั่นใจ
เพราะถ้าตำรวจจับไม่ได้จะเกิดภาพนี้ไหมล่ะ

ดีแต่ถอยหลังไปแล้วมายิงกัน
ผู้ชายชุดดำที่สกินเฮดที่ก้มกราบ

เป็นคนร้ายที่ไปจี้ชิงเงินคุณป้านั่งวิวแชร์

คนก่อเหตุคือในตาฟวัดสินอายุ

คุณป้าเนี่ยฮะ มีอาชีพเป็นแม่ค้าขายลอตเตอรี่

หน้าอุทยานพระเจ้าตากสินถนนสุขุมวิทฝั่งขาเข้าพัทยา
ระหว่างที่คุณป้ากำลังเข็นวิวแชร์ไปเร่ขายลอตเตอรี่
ศูนย์ขายวัสดุก่อสร้างย่านโรงโป๊ะ
คนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์ตอนแรกขี่ผ่านไปแล้ว
แล้วมันก็ขี่ย้อนมาคราวนี้เอากระดาษปิดป้ายทะเบียนฮะ

แล้วทำทีมาขอซื้อลอตเตอรี่จะซื้อห้าพัน
และออกอุบายก่อนที่จะชักมีดขึ้นมาขู่
แล้วกระชากเอามือถือกระเป๋าสะพายของคุณป้าไป
ป้าบอกป้าแย่งแล้วนะแต่สู้แรงมันไม่ไหวอะโอ้โหมันตัวใหญ่ด้วย
เอาทรัพย์สินไปได้เป็นเงินสดประมาณ สี่พัน
เป็นสร้อยสามกษัตริย์และพระเลี่ยมทอง
ติดตัวช่วยเสริมเรื่องโชคลาภมันเอาไปหมดเลย
แล้วหนีไม่จะวิ่งตามยังไงป้านั่งวิวแชร์เข็นก็ไม่ทันแบบนี้
ตำรวจตรวจสอบไล่เช็ควงจรปิดครับ

สุดท้ายไปจับตัวได้เรียบร้อย
เขาหนีไปซ่อนตัวที่ห้องเช่าแห่งหนึ่งตามวงจรปิด
นี้คุณผู้ชมนี่คือหลักฐานสำคัญครับ
จับได้เสร็จปั๊บอ้าวแล้วเสื้อผ้าวันที่ใส่ก่อเหตุล่ะ
ของกลางต่างๆเสื้อพงเสื้อผ้าเอาไปทิ้งในป่าใกล้กับบ้าน

นี่กราบรอบแรกนี่ริมถนนเนี่ย อ๋อนี่คือตอนมาชี้จุดทำแผน ค่ะ จุดทำแผนค่ะ
ก็กราบอีก ขอภาพเปรียบเทียบสองหน้าต่าง window เลยครับ
กราบทั้งที่โรงพักและกราบทั้งตอนที่ไปทำแผนเนี่ย
น้ำตาจะช่วยลดความผิดได้ไหมไม่แน่ใจ
อ้างว่าที่ผมทำไปผมต้องการหาเงินไปเล่นพนันฮะ

ป้าก็อโหสิกรรมให้โอ้โหป้านี่ก็ใจกว้างเลยอะ
แต่ก็ต้องให้ตำรวจดำเนินคดีตามกฎหมาย
รับเวรรับกรรมที่ตัวเองก่อเอาไว้ฮะ
และใครคิดจะทำแบบนี้อย่าทำเพราะนี่คือจุดจบ